ที่บุรีรัมย์ครับมีวัยรุ่นสามคนเขาก็ขี่จักรยานยนต์กลับจากงานวันเกิดของเพื่อนกัน
แล้วระหว่างทางเนี่ยไปเจอลวดปริศนาขึงขวางถนนเอาไว้

คนหนึ่งอยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงก็หมอบนิดนึง

ที่ปากเลยอะ ปากนี่เวอะ

ป้าเส้นยังใหญ่เนาะ เออ อย่าเพิ่งจับเลย โอ้ ดีพวกมึงไม่มาเรียง
คอขาด ขาดเลยติเชือก เนี่ยฮะ

นะครับ นี่น้องคนเจ็บ

ผู้หญิงนะครับ เหตุ

รถจักรยานยนต์มาก็เจอลวดขึงขวางถนนอยู่นะครับ ถนนเส้นนี้เชื่อมต่อระหว่างบ้านดอนลอยหมู่ห้ากับบ้านหนองฟักทองหมู่สี่ตำบลโคกกลางห่างกันหนึ่งกิโลเมตร
เป็นจุดเปลี่ยวหน่อยสองฝั่งถนนเป็นทุ่งนากลางคืนไม่มีไฟส่องทาง กลางวันอาจจะเห็นว่าโอ้ก็สว่างนี่แต่กลางคืนเนี่ยมืดตึ๊บเลย
น้องที่อายุสิบห้าเป็นคนเจ็บอยู่มสาม ถูกลวดสลิงบาดที่ปากฝั่งขวาจนปากฉีกนะฮะเย็บสี่เข็มนะครับ ที่คอก็มีบาดแผลอยู่เล็กน้อย
เพื่อนที่ไปด้วยกันมีเพื่อนผู้ชายชื่อทิม อยู่มสามเหมือนกันถูกลวดบาดเหมือนกันนะครับเข้าที่แขนขวานะฮะ
อีกคนนึงชื่อน้องมุกบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับน้องที่บาดเจ็บเล่าให้ฟัง
มันเป็นลวดไนลอนสองเส้นพันกันนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเป็นเชือกสีเขียว น่าจะเป็นเชือกเก่าๆ

ระดับความสูงประมาณ
น่าจะประมาณเมตรหนึ่งเมตรนิดนะคะ

มืดนะฮะก็ถ้ามีแสงสว่างก็เป็นพวกจากไฟรถนะครับ
น้องที่เป็นผู้ชายก็ขี่รถมานะครับ
แล้วก็มีน้องที่เป็นเพื่อนกับคนเจ็บเป็นผู้หญิงซ้อนท้ายมาด้วย
โดยจะไปส่งน้องที่บาดเจ็บคนแรกก่อนที่บ้านนะ
ผู้ชายขี่น้องที่บาดเจ็บนั่งข้างหน้าลักษณะหมอบหน่อย
เอาข้อศอกค้ำกับแฮนด์รถจักรยานยนต์
แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงซ้อนท้ายอีกคนหนึ่งแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ

ถึงจุดเกิดเหตุมีลวดที่ขึงขวางถนนอยู่ยาวประมาณสิบเมตร
ปลายด้านหนึ่งผูกกับต้นไม้ด้วยเชือกไนลอน
อีกด้านผูกกับต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งด้วยลวด ผูกสูง
ระดับพื้นเนี่ยห่างขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตร แบบนี้นะครับ
น้องที่นั่งหน้าสุดพอรถมาถึงตรงนี้ โดนเลยฮะ
ลวดเนี่ยเข้าฟึ๊บเฉือนเข้าที่ปากเลยนะครับ
แล้วรถจักรยานยนต์ก็เสียหลักลวดเนี่ยขาดลวดที่ขึงต้นไม้ไว้ขาดนะครับ
ก็โชคดีไม่ถึงขั้นรถล้มเพราะว่าคนที่ขี่สามารถประคองรถเข้าข้างทางได้นะครับ
พอเห็นว่าบาดเจ็บกันก็เลยรีบขี่ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
มาที่ผ่านมาสองครั้งแล้วครับแต่สองครั้งแรกมีมีพวกเราเห็นก่อนนะครับชาวบ้าน ชาวบ้านครับอันนี้ครั้งที่สามมันเป็นช่วงกลางคืนดึกดึกแล้วด้วยนะครับส่วน ส่วนหนึ่ง น่าจะเป็นวัยรุ่นส่วนหนึ่งที่คิดกัน สาม คาดว่าจะน่าจะเป็นกลุ่มไหน
นะครับวัยรุ่นวัยรุ่นส่วนหนึ่งมันจะมีวัยรุ่นที่ขับรถเสียงดัง แต่ไม่รู้ว่าวัยรุ่น อีกกลุ่มหมั่นไส้หรือเปล่า ก็อย่างที่ชาวบ้านบอกแล้วครับเคยมีมาแล้วแต่ว่าไปเจอกันก่อนก็แกะออกก่อน
แต่ครั้งนี้ไม่มีใครเห็นก็เลยมีคนเจ็บนะฮะ
ก็ร้ายแรงกว่าทุกครั้งด้วยคราวนี้เพราะว่าลวดในเส้นมันใหญ่นะ
ตอนนี้ชาวบ้านก็หวาดกลัวกันหมดก็เลยฝากสพลำปลายมาตรช่วยเร่งหาเบาะแสให้หน่อย
ก็เอาละคนที่เขาทำแบบนี้ก็อาจจะรำคาญถนนเส้นนี้กลางคืนมันก็โล่ง
ทางยาวทางตรงเด็กอาจจะมาขี่รถแข่งกันเบิ้ลเครื่องเสียงดัง

ใช่ค่ะคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยมันก็จะเกิดอันตรายได้ไง
คือนี่เขาเจ็บก็เป็นคดีอาญาอยู่แล้วถ้าตามตัวเจอนะ

ข้อหานี่ฆ่าคนตายเลยนะยุ่งเลยนะ
ต่อให้เป็นพวกกลุ่มเด็กแว้นก็ตามเถอะนะ